ไม่ได้เกี่ยวกับแฮคเกอร์อะไรไม่ได้เกี่ยวกับนายเนียอะไรนะครับ
แต่อันนี้จะให้ดูมันหลุดมายังไงรู้ไหม
เขาเอาสำเนาบัตรประชาชนที่เซ็นสำเนาถูกต้อง

ขนมจาก ข้อมูลหลุด ใช่

เฮ้ยบัตรประชาชนฉัน นายสืบสกุลพันธ์ดี อ่าฮะ
สำเนาถูกต้องแล้วก็เขียนว่าฉีดวัคซีน

โอ้โหนี่เผื่อมิจฉาชีพเอาไปทำธุรกรรมอื่นได้เลยนะเนี่ย
ก็เนี่ยถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ได้ขีดค่าไว้ว่าทำอะไรอย่างอื่นนะ

โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ

บอกโอ้โหนี่จะทำข้อมูลหลุดหรือเปล่า
เอากระดาษสำเนาบัตรประชาชนมาห่อขนมแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าที่มาของเอกสารเนี่ยคือสรุปยังไง
เขาบอกว่าเพื่อนพาไปไหว้พระแถววัดในพื้นที่พานทอง

ทีนี้กระดาษห่อขนมจากเนี่ยมันเป็นสำเนาบัตรแบบนี้
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านขายขนมจากเลย
ร้านนี้เลย ที่เขามีการ โพสต์กัน คือไปถึง
เขาระบุเอาพิกัดเอาไว้ในโพสต์ด้วยไง
แล้วเราก็เลยไปเจอร้านขนมจากที่วัดบางหักนะคะไปเจอเจ้าของร้าน
นี่ฮะกำลังเอาออกเลยนะคุณนะ

พี่วันวิสาพี่วันวิสาขามันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
พี่บอกว่าเอาจริงนะพี่ขายขนมจากมาหลายสิบปีแล้วอะ ครับ
เอาพี่และกระดาษพวกนี้ไหนพี่เล่าให้หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ว่าพี่ไปเอากระดาษพวกนี้มาจากไหน

ตอนช่วงงานวัด แม่จะไปช่วยห่อขนมเอาเงินเข้าวัดอะค่ะ
แล้วกระดาษมันก็เหลือเยอะเนี่ยมันจะเป็นพวกกระดาษหนังสือพิมพ์
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยปนๆกันมาคือเยอะเขาให้มาเยอะ
แล้วเมื่อวานเนี้เป็นวันที่แบบว่ายุ่งยุ่งมาก เมื่อวานร้านขายดีมาก
ก็เลยเรียกเด็กๆมาช่วยเรียกลูกมาช่วยห่อค่ะ
ซึ่งทางแม่เองแม่ก็ผิดพลาด เพราะว่าเราไม่ได้เช็คให้ลูกเราว่า
มันเป็นกระดาษประเภทไหน เพราะส่วนใหญ่มันก็ปนปนกันเยอะ มันเป็นปึ้งๆมา
พอหมดแล้วลูกเราก็ไปหยิบมาแล้วเขาก็มาห่อห่อห่อ
เราก็ย่างย่างกองกองไว้ให้เขาแล้วเขาก็ห่อห่ออย่างเดียวค่ะ

ใช่เรายอมรับว่าเราผิดพลาดเราเราไม่ได้เช็คให้รอบคอบ
เราเราเราไม่ได้ดูอะค่ะ เราก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ
คือต้องขอโทษจริงๆอะค่ะ
ยกมือไหว้แบบนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะ
แล้วเนี่ยเมื่อกี้พอเอากระดาษพวกนั้นออกอันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เอามาห่อคือไปช่วยงานวัดแล้วไง
แล้ววัดให้กระดาษพวกนี้มาให้มาเยอะมากและอีกอย่าง

คือเมื่อวานขายดีฮะก็ให้ลูกให้หลานมาช่วยกันห่อนะฮะ

กระดาษบางอันมันเป็นกระดาษระบายสีของเหมือนเด็กอนุบาลด้วยซ้ำ
ดูทั้งปึ๊งเลยคุณแล้วไม่ได้ดูหรอกว่าแบบ
อันนี้กระดาษสำหรับระบายสีอันนี้เป็นสำเนาบัตร
ก็รีบห่อไงเพราะว่าลูกค้ามารอซื้ออยู่แล้ว
ใช่คือช่วงเทศกาลเธอขายดีนะ
ที่ชมบุรีเขาก็ขนมจากขึ้นชื่อนะ
ค่ะก็เลยบอกว่าขอโทษด้วยแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
อ่านข่าวนี้ไปดิฉันหิวขนมจากแหละ
อยากกินนะคุณยิ่งถ้าปิ้งร้อนนะ

ใครผ่านไปผ่านมาเส้นมอเตอร์เวย์หรือไปถึงชนบุรี
ถ้าจะกลับมาซื้อมาฝากที่ไทยรัฐก็ได้นะฮะ